วันที่ เก้า มิถุนายนที่จะถึงนี้นะครับ
ก็เป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปีนะครับ
กรมธนารักษ์จึงเปิดจำหน่ายเหรียญกระสาปที่ระลึก

เหรียญกระสาบทองคำขัดเงาเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบหก มิลลิเมตร

ชนิดราคา หนึ่งหมื่นหกพัน บาท จำหน่ายเหรียญละ สามหมื่น บาท
เป็นเหรียญกระสาปที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จ
พระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
เนื่องในโอกาสจัดงานฉลองศรีราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี
เพื่อเฉลิมพระเกียรติคุณอันยิ่งใหญ่
ทรงมีต่อประสบกรณิกรทุกศาสนาทุกเชื้อชาติ
ได้มีความเป็นอยู่ดีมีความสุขอย่างยั่งยืน
ตลอดเวลาที่ทรงครองสิริราชสมบัติมายาวนาน เจ็ดสิบ ปี
เหรียญกระสาปที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติยังมีแบบ
เหรียญเงินขัดเงาชนิดราคา แปดร้อย บาท เหรียญละ หนึ่งพันหกร้อย บาท
และเหรียญกระสาปโลหะสีขาวทองแดงผสมนิกเกิลชนิดราคา
จำหน่ายเหรียญละ ห้าสิบ บาท ดูว่าในการผลิตเนี่ยให้เหรียญที่ออกมาเนี่ยไม่มากจนเกินไป เพราะว่าเป็นเหรียญที่มีลักษณะว่าใช้สำหรับในการสะสมนะครับ และเพื่อให้มีคุณค่านะครับ การสะสมเหรียญที่มีคุณค่าเนี่ยจำนวนที่ผลิตต้องไม่มากจนเกินไป
กรมธนารักษ์ยังเปิดจำหน่ายเหรียญกระสาปที่ระลึกช้างไทยอีก สาม ชนิดนะครับ

และโรงกระสาปสหราชอาณาจักร
เพื่อเผยแพร่พระเกียรติคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ทรงมีพระราชดำริเรื่องการอนุรักษ์ช้างป่า
และช้างยังเป็นสัตว์คู่บุญบรมีพระมหากษัตริย์ด้วย